จะเกิดวิกฤตทางการเงินมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีผู้ตกงานจำนวนมาก
และวิกฤตทางการเงินค่ะ
นายจอร์สโซรอสมหาเศรษฐีและผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน
ที่ได้รับสมยานามว่าพ่อมดการเงินได้เขียนบทความ
เตือนประชาชนชาวสหราชอาณาจักรว่า
จะส่งผลให้ค่าเงินปอนด์สเตอร์ริงอ่อนตัวลงร้อยละสิบห้าถึงร้อยละยี่สิบค่ะ
ซึ่งจะทำให้มีคนตกงานเป็นจำนวนมาก
และเกิดวิกฤตทางการเงินตามมา

ซึ่งก่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งร้ายแรงแล้วนะคะ
จะส่งผลกระทบร้ายแรงกว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
ขออภัยนะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงร้อยละสิบห้าค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังเตือนด้วยว่าผู้สนับสนุนให้สหราชอาณาจักร
พร้อมกับกล่าวเตือนว่าธนาคารกลางของอังกฤษ
ไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะภาคธุรกิจยานยนต์ในสหราชอาณาจักรและบริษัทยักษ์ใหญ่เวอร์จิน
ต่างออกมาเตือนถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น
ซึ่งภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้ค่ะ
อาจจะมีบริษัทยักษ์ใหญ่อีกหลายแห่งออกมาประกาศจุดยืน
ต่อการทำประชามติที่จะเกิดขึ้นในวันพฤหัสบดีนี้ค่ะ